มาดูเรื่องของสภาพอากาศกันบ้างนะคะคุณผู้ชม
อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้หลายพื้นที่ก็เจอกับสภาพอากาศที่แตกต่างกันไปค่ะ
ทางภาคเหนือตอนนี้ประกาศขอความร่วมมือประชาชนให้ร่วมกับมาตรการ หกสิบ วันห้ามเผา
เพื่อแก้ปัญหาหมอกควันแล้วก็ไฟป่าไปจนถึงเมษายนเลยนะคะ
ส่วนทางภาคใต้จังหวัดพังงาตอนนี้ต้องเจอกับฝนตกค่ะ
ฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในเขตเทศบาลเมืองพังงาก็ทำให้ประชาชนสัญจรไปมาด้วยความยากลำบาก
ส่วนเรือโดยสารและเรือทัวร์ท่องเที่ยวในพื้นที่เกาะปัญญี
ยังสามารถเดินเรือและนำนักท่องเที่ยวเข้าไปในอ่าวพังงาได้
นอกจากนี้ฝนที่ตกลงมาก็ส่งผลดีต่อพื้นที่ทางการเกษตรด้วยนะคะ
เพราะว่าสามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้หน้าแล้งได้เพราะก่อนหน้านี้ฝนทิ้งช่วงไปค่ะ
ส่วนที่กาฬสินธุ์ชาวอำเภอฆ้องชัยก็ต้องหาบน้ำจากบ้านไปให้กับโคกระบือที่ผูกเลี้ยงไว้กลางทุ่งนา
เพราะว่าแหล่งน้ำตามธรรมชาติเริ่มตื้นเขินและแห้งขอดแล้วไม่เพียงพอต่อความต้องการ
สอบถามชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ภัยแล้งมาเร็วกว่าทุกปี เริ่มสอเขารุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบเพื่อหาแนวทางช่วยเหลือหน่อยค่ะ
ส่วนที่เพชรบูรณ์ค่ะนายบำรุงวรรณฤกษ์งามปลัดอาวุโสในอำเภอวังโป่ง
ค่ายโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันไฟป่าแก่นักเรียนโรงเรียนบ้านซับเปิบ ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าวังโป่งชนแดน
โดยกิจกรรมครั้งนี้ก็จะให้เด็กนักเรียนร่วมกับเจ้าหน้าที่ทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าแล้วก็ลดหมอกควันค่ะ
ด้านนายเมธีมหายศนันท์ผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือบอกเลยนะคะว่า
ในพื้นที่ตอนนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว อากาศแห้ง การกระจายตัวของฝุ่นในพื้นผิวดินก็ลอยกระจายไปในอากาศ
ประกอบกับมีลมพัดเอาควันไฟจากการเผาป่าเข้ามาสมทบ ก็เลยเกิดปัญหาหมอกควันปกคลุมตัวเมืองค่ะ
อยากขอความร่วมมือประชาชนเลยนะคะว่าให้ร่วมมาตรการ หกสิบ วันห้ามเผา แก้ปัญหาหมอกควันแล้วก็ไฟป่า
ปิดท้ายกันที่ลำพูนค่ะ แพทย์จังหวัดลำพูนเตือนประชาชนให้รักษาสุขภาพ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยก็คือโรคทางเดินหายใจแล้วก็โรคผิวหนังอักเสบ
ตอนนี้มีสถานการณ์หมอกควันเกิดขึ้น มีฝุ่นละอองหมอกควันที่เกิดจากการเผาป่า
ซึ่งช่วงสภาวะหมอกควันก็จะอยู่ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมของทุกปีค่ะ
ล่าสุดจากการตรวจวัดค่าฝุ่นละอองพบว่าก็ยังไม่เกิน สิบ ไมครอนเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
มีค่าระหว่าง สามสิบสามถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
คุณภาพอากาศโดยรวมก็ถือว่ายังอยู่ในระดับปานกลางถึงมีผลต่อสุขภาพค่ะ